เหตุการณ์ต่อไปนี้ต้องบอกว่าสงสารคุณยายท่านนี้มาก
อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วโจรเข้าไปที่บ้าน
ไปเจอคุณยายนั่งอยู่คุณผู้ชมเชื่อไหม
เขาทั้งต่อยทั้งกระทืบคุณยายจนหน้าปูดบวมแบบนี้

แล้วเอาตัวคุณยายไปยัดใต้ถุนบ้าน
แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ไปหนึ่งคัน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่สมุทรปราการครับ
โจรสองคนด้วยนะเข้าไปช่วงหัวค่ำ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่แปดที่ผ่านมาแล้ว
บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะฮะคุณยายสำเนียงพ่วงภูลอายุเจ็ดสิบสี่ปีฮะ
ก็เป็นคนบาดเจ็บเขาบอกว่าวันที่เกิดเหตุนะนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านนะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนบ้านนายสมศักดิ์อายุห้าสิบหกปีซึ่งอยู่ใกล้กัน
ซึ่งสมศักดิ์เนี่ยออกไปทานข้าวกับคนในครอบครัวคุณยายก็เลยอยู่คนเดียว
อันนี้บ้านคุณยายนะครับระหว่างนั่งอยู่คนร้ายวัยรุ่นชายสองคนขี่รถมาไม่ทราบยี่ห้อ
ไม่ทราบทะเบียนเป็นรถจักรยานยนต์จำได้มันสีเงินเงินเทาอะ
นะฮะคนแรกรูปร่างผอมสูงสูงสวมหมวกกันน็อกอีกคนรูปร่างเตี้ยหน่อย
แล้วมีผ้าคลุมศีรษะมาแบบไอ้โม่งอำพลางใบหน้ามาเดินเข้ามา
ทำทีเป็นยายถามเส้นทางหน่อยอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
พอถามเส้นทางปุ๊บยายไม่ทันตอบตะคอกใส่มีเงินหรือเปล่า
ขอเงินนะยายบอกไม่มีคนร้ายสองคนเปิดประตูบ้านหน่อย
นะฮะแต่เธอก็บอกว่าเอ้าไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านฉัน
อย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นหนึ่งในสองคนร้ายนะ
คุณผู้ชมเอามือมาค้ำที่คอจนยายหายใจไม่ออก
ยายก็พยายามเอาเท้าถีบมันกระเด็นไปคนร้ายเดินกลับมาชกที่หน้าไปสองครั้ง
เนี่ยปูดบวมเลยครับนะแล้วก็อุ้มคุณยายไปยัดอยู่ใต้ถุนบ้าน
สูงสักแปดสิบเซนติเมตรได้ ไม่แค่นั้นนะฮะ
มันกระทืบต่อนะครับ กระทืบคุณยายด้วยครับโอ้ย
จนคุณยายสลบไปครับ นะคนร้ายเนี่ยไม่ได้ทรัพย์สินอะไรไปนะ
คุณผู้ชมแล้วก็หลบหนีไปฟังเสียงคุณยายเล่า

ไม่สลบดีอะพอพอนั่นพอมันชกข้างนี้แล้ว

กับพื้นที่นั่งอะนะครับแล้วฉันก็ฉันก็ยังรู้สึกตัวอยู่

เลยบุ้งคล้ายกับมันช้อนตรงเนี้ยมันก็อุ้ม
จับเสือกอย่างเงี้ย เสือกที่ถุนเห็นไหม ฮะ ยาย ยายแล้วก็ยายก็ได้ถุนบ้าน เสือกไปยกถุนหัวลงไปในน้ำอะ แล้วก็มันก็มันก็ทืบกระทืบกระทืบ กระทืบกระทืบแล้วก็ที่โค้งด้วยเนี่ยขอโทษนะลูกเนี่ยนี่อันค่อนชั่วสองข้าง แล้วก็มันก็ตรงนี้นี่ก็โครงหักแล้วสิ ครับ ทืบยายด้วยเหรอ ครับยาย เอาเสื้อลงยาย
ทีนี้เพื่อนบ้านที่นั่งคุยกับคุณยายตอนแรกชื่อว่าคุณสมศักดิ์

แล้วก็ชวนคุณยายสำเนียงแล้วนะแต่ว่าคุณยายไม่ไม่ไป
แต่ก็บอกให้ซื้อข้าวผัดปูมาฝากแล้วกัน
ก็เลยบอกกับคุณยายสำเนียงบอกว่าเอาดูแลบ้านให้ด้วยนะ
หลังจากนั้นก็พาครอบครัวออกไปกินข้าวข้างนอก
จนกระทั่งกลับมาเอาไปเจอ
เอ้าทำไมคุณยายไปนอนหมดสติอยู่ใต้ถุนบ้านแบบนั้นน่ะ
ไปดูตามใบหน้าร่างกายโอ้โหปูดบวมนี่นะฮะสลบไปเลยครับ
ก็เลยรีบพาไปโรงพยาบาลก่อนจะไปแจ้งความร้องทุกข์กับ
ตำรวจสพครองด่านในช่วงบ่ายของวันที่เก้ามกราคม
ต่อมาเนี่ยเมื่อคืนนี้เองฮะคืนที่ผ่านมาครับผ่านมาหลายวันเหมือนกันนะฮะ
ตำรวจเข้าไปเยี่ยมสิครับพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลนะฮะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปรา
ทางไปเยี่ยม ไปเยี่ยมให้กำลังใจที่บ้านแล้วก็เอากระเช้าเอาเงินไปให้แล้วก็สอบถามถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วย นะทางด้านของพันตำรวจเอกวิชิตท่านบอกว่า
คดีนี้เนื่องจากว่าเป็นการกระทำที่รุนแรง
โดยเฉพาะคนถูกทำร้ายก็เป็นหญิงสูงอายุด้วย
ในทางคดีตอนนี้ท่านผู้บังคับการได้กำชับแล้ว
ให้ตัวเองลงมาคุมแล้วก็เร่งรัดให้จับกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุด
เบื้องต้นก็พอจะทราบผู้ก่อเหตุแล้วล่ะ
แต่ต้องขอเวลาในการสืบสวนก่อนนะฮะ
แล้วก็คาดว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายดำเนินคดีได้เร็วนี้นะครับ